ที่ได้รับการเรียกขานในตอนนี้ว่าเป็นนางฟ้าจิตอาสา
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะฮะน้องเบอรี่เด็กหญิงวัยสิบสามปีนะครับ
เด็กหญิงนัทวลันอนุสรพนานะครับ
อยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียนบ้านแม่แฮอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
เสียชีวิตขณะไปเป็นจิตอาสาทำแนวกันไฟป่า บนดอยแม่แจ่มนะฮะ
วันนี้ถูกนำมาชาปนกิจศพนะครับบนกองฟอนนะฮะที่สุสานบ้านแม่แห่
คือนี่คือน้องเบอรี่นะฮะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มาร่วมพิธี
นะครับนี่เป็นตามประเพณีของท้องถิ่น มีผู้คนในชุมชนมีเพื่อน
มีญาติพี่น้องในชุมชนนะครับที่มาแสดงความอาลัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดเชียงใหม่
ได้เชิญพวงมาลาหลวงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

แล้วก็พวงมาลาพระชธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินี

พระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษนะฮะ
นี่นะครับน้องเบอรี่
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ
ไปช่วยทำหน้าที่จิตอาสาทำแนวกันไฟป่า
ร่วมกับชุมชนบนดอยแม่แจ่มแล้วก็เด็กหลายคนก็ไปกันนะครับ
นี่ฮะตามภาพในคลิปนี้เลยนะครับ
กันไฟป่าลุกลามมายังหมู่บ้านแม่แห่ คือในคลิปเนี่ยน้องเบอร์รี่ใส่หมวกสีชมพูนะครับ
กางเกงวอร์มนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ร่วมกับเพื่อนๆนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันอยู่นะครับแต่น้องเนี่ยตอนที่ช่วยกวาดใบไม้อยู่
ยืนนิ่งอยู่ครู่นึงลักษณะหน้าซีด
แล้วก็อาเจียนเหมือนจะเป็นลม แล้วก็ใช้ไม้เนี่ยค้ำพยุงตัวไม่ให้ล้ม
ก่อนที่จะหมดสติแล้วน้องก็เสียชีวิตในวันต่อมานะครับ
ด้วยโรคริ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดฝอยนะฮะ

บอกเลยว่าน้องเบอรี่เป็นคนที่น่ารักมีน้ำใจมากนะคะ
ปกติก็วิ่งเล่นกันเป็นประจำแล้วก็ทำกิจกรรมที่เป็นจิตอาสากันมาโดยตลอด
แต่วันนี้ไม่มีเพื่อนคนนี้อยู่แล้วค่ะ
ตกใจครับแล้วก็เสียใจด้วยครับ มันเร็วเกินไปครับ
บอกว่า คิดถึงเขาครับแล้วก็อยากให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของน้องเบอรี่นะคะก็บอกเลยว่าลูกสาวเป็นจิตอาสาแบบนี้มาโดยตลอดค่ะ
แต่ว่าโชคร้ายจริงที่ต้องมาเสียชีวิตนะคะปกติก็เป็นเด็กแข็งแรงร่าเริง
แต่ตอนนั้นเนี่ยน้องไปกับพ่อเพราะเริ่มอาการไม่ดีหายใจไม่ออกปวดหัว
ชาวบ้านก็มาช่วยกันส่งโรงพยาบาลแต่อย่างไรก็ตามพ่อกับแม่บอกว่าภูมิใจในตัวลูกสาวค่ะ
ลูกคงทำบุญมาแค่นี้จริงตอนนี้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ
มีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนาะท่านบอกว่าจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ให้ท่านมาเป็นตัวแทนเนอะรู้สึกว่ามันมันตื้นตันแล้วก็สั่นไปหมดเลยค่ะ
จากอาการของความเสียใจมันเข้ามาปลื้มปิติ
แต่แม่ก็ไม่ได้โทษว่าน้องไปทำแบบนี้แล้วก็ป่วยเนอะ
แต่ว่าเพราะว่าน้องเขามีจิตใจที่เขาอยากจะไปอยู่แล้ว
แต่ว่าแม่ไม่แน่ใจว่าลึกแล้ววันที่ไปน้องจะมีอาการแบบไม่ค่อยสบายไหม
ไม่แสดงอาการแต่ว่าเพื่อนที่เขาไปด้วยเขาบอกว่าเหมือนน้องจะมีอาการเหมือนทำงานเหมือนจะทำงานไม่ค่อยไหว
เพราะปกติน้องจะแบบแข็งแรงกว่านี้
นี่นะคะซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มอบเงินช่วยเหลือให้กับทางครอบครัวของน้องนะคะ
แล้วก็จะมีเรื่องของกองทุนในการช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วย ครับ